คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะอันนี้ก็เป็นกรณีที่ฉะเชิงเซาค่ะ
มีรถเก๋งซิ่งย้อนสอนมาด้วยความเร็วนะคะ
หนีด่านตรวจจับความเร็วมาจนเกือบจะชนประสานงากับรถตุ๊กที่ขับมาทางปกติ
เนี่ยย้อนแบบนี้เลยค่ะย้อนเร็วด้วยค่ะโอ้คือหนีด่า
มาแล้วก็ย้อนเอาดื้อดื้อแบบนี้อะ คืออย่างที่บอกว่าถ้าเบรกไม่ทันเนี่ย
จังหวะจังหวะเบรกเพราะตุ๊กตุ๊กเขาก็พยายามเบี่ยงออกขวา
คือถ้าเบรกไม่ทันประสานงาจังโอ้เผลอมีคนเสียชีวิตแน่นอนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสิริโสธรขาเข้าบางปะกงในพื้นที่อำเภอบางปะกง
ทะเบียนกไก่บใบไม้หกหนึ่งสามฉะเชิงเศร้าขับย้อนสอนมาเร็วจีเลย
หนีด่านตรวจจับความเร็วของตำรวจภูทรบางปะกง
และตำรวจทางหลวงบางประกงทางขาเข้าฉะเชิงเศร้า
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเกือบจะชนประสานงากับตุ๊กตุ๊กที่ขับมาตามเลนปกติค่ะ จังหวะนี้รถเบรกทันคนขับเอ่อคนขับตุ๊กตุ๊กเองก็เบี่ยงออกขวาทันด้วย
กฤตตรงนี้ไปแล้วเนี่ยคนขับก็เร่งเครื่องย้อนสอนหนีไปเลยแต่ตำรวจได้ทะเบียนแล้วนะคะ
กไก่บใบไม้หกหนึ่งสามฉะเชิงเซาเดี๋ยวตรวจสอบทะเบียนแล้วก็จะรู้ตัวคนขับ
แล้วก็ต้องเรียกมาดำเนินคดีต่อแน่นอน
ทีนี้ประเด็นเรื่องการตั้งกล้องตรวจจับความเร็วในครั้งนี้ตำรวจบอกว่า
มีผู้ขับขี่เยอะเลยนะคะที่มีพฤติกรรมใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จับปรับผู้กระทำความผิดมาได้ยี่สิบคนในระยะเวลาแค่ชั่วโมงเดียวค่ะ
ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณอะชั่วโมงครึ่งได้มายี่สิบคน
เขาบอกเส้นทางนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโค้งอันตรายก็มีหลายจุด
ถึงได้จำเป็นต้องตั้งด่านเพื่อจะลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลสงกราน
แต่กลายเป็นว่าเนี่ยพอเจอด่านแทนที่จะหยุดตรวจเอาย้อนสอนหนีด่านมันก็จะเกิดอุบัติเหตุอีก
คือความจริงแล้วมาตรการต่างที่เขา รณรงค์กันหรือว่าป้องกันกันเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ย
มันเป็นสำนึกของตัวเองนะ มันเป็นความปลอดภัยของตัวเองทั้งนั้นทำไมต้องให้คนอื่นมาคอยดูแล
เป็นชีวิตของเราทุกคนนะ
แต่คนที่เขาพยายามรณรงค์กันเนี่ยความจริงเขาไม่ได้ห่วงชีวิตตัวคุณหรอก
คุณที่แบบโอ้โหประมาทไม่เคยปฏิบัติตามกฎจราจรเนี่ยเขาเป็นห่วงชีวิตคนอื่น
เกิดวันหนึ่งไปชนครอบครัวเขาขึ้นมาทำไง
ถูกต้องรถคันอื่นเขาหรือว่าคนที่มากับคุณเนี่ยอันตรายทั้งนั้นนะครับ